แม่มาแล้วจ้ะแม่มาแม่เป้ยค่ะแม่เป้ยปานวาดมาจริง
เพราะว่าอะไรกลับมาเล่นละครอีกครั้งนะคะในรอบสิบปี
และที่สำคัญปังมากเลยคุณผู้ชม เมื่อคืนได้ดูกันหรือเปล่า
ตอนแรกที่เขาออนแอร์นะจ๊ะละครของแม่เป้ยปานวาด
กลับทั้งทีน้อยกว่านี้ได้ยังไงดูซะก่อนตาจะถลึงออกมาอีกแล้วคุณผู้ชม
เป้ยก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐค่ะบอกว่าตอนนี้เรียกว่าเธอหวนคืนวงการบันเทิงแบบเต็มตัวสุดๆเลย
แล้วพอกลับมารับงานอีกครั้งนะก็ต้องบอกว่างานรุมจริงอะไรจริง
เพราะตอนนี้แววมาว่ามีผู้จัดยื่นบทมาให้พิจารณาแล้วนะจ๊ะนับนิ้วไปนับนิ้วมา
ไม่ต่ำกว่าสี่เรื่องคุณผู้ชมเออเอาสิเจ้าตัวบอกเลยว่าเป็นปลื้มสุดนะคะ
หลายคนค่ะก็ยังคิดถึงฝีไม้ลายมือของเธออยู่นะ
ส่วนกองเชียร์นอกจอค่ะทั้งลูกแล้วก็สามีสุดที่รักนะคะ
บอกเลยว่าต้อนรับการกลับมาทวงบันลังนางร้ายของเธอกันใหญ่เลย
มีติดต่อเข้ามา ตอนนี้ประมาณสี่เรื่องแต่ว่าอยู่ในช่วง
ยังไม่ตัดสินใจยังไม่ตัดสินใจแต่คิดว่าจะเล่นต่อ
คือก็คือกลับมาในฐานะนักแสดงนั่นแหละเต็มตัวเลย
อยากจะร่วมงานกับคนเก่งอยากจะได้รับบทที่มันยากกว่านี้อีกไปเรื่อยเอออะไรอย่างนี้
อยากได้วิชาอยากพัฒนาตัวเองเอออะไรอย่างนี้
รอดรอด โปรดก็ ละคร
น่ารักดีนะแม่ลูกเขาทันกันนะคู่นี้คุณผู้ชมค่ะอีกคนนึงน้องปาลินลองให้เข้าไปดูในอินสตาแกรมคุณผู้ชมค่ะ
อาปารินรับบทร้ายหน่อยถลึงตาตามแม่เหมือนกันนะ
น่ารักทีเดียวนะคะเป็นกำลังใจนะคะ
ให้การหวนกลับมาเล่นละครครั้งนี้ปังไปเลยนะจ๊ะแม่จ๋า